พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศชื่นมื้นชื่นมื้น

ไม่มีเสียงเอะอะโวยวายกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เป็นการพบปะพูดคุยรับประทานอาหารกันระหว่าง
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
กับสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ท่านถอดสูตรออกนะ
ถอดไทยออกบรรยากาศก็สบายนั่งทานไปคุยไปเนี่ยนะคะ
เรื่องที่พูดคุยเนี่ยมีหลายเรื่อง
แต่หนึ่งเรื่องสำคัญคือการจัดตั้งรัฐบาล
นายกรัฐมนตรีพูดคุยกับสื่อแบบนี้บอกว่า
หากได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อจะมีโคต้าให้กับพรรคร่วมรัฐบาล
โดยขออย่ามองว่าเป็นการให้เก้าอี้ตอบแทน
แต่อยากให้มองถึงการมีส่วนร่วมการเลือกคนที่เหมาะสมกับงาน
ขณะเดียวกันนะคะไม่ตอบกรณีที่
กรกตยื่นเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญชี้ขาดคุณสมบัติ
กรณีถือหุ้นสื่อของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
เพราะเป็นเรื่องของกฎหมายส่วนตัวแล้ว
เอกประยุทธ์บอกว่าก็ไม่เคยรังเกียจการเข้ามาทำงานร่วมกันนะ
แต่เชื่อว่าเขาเนี่ยก็คือคุณธนาธรคงเข้าร่วมเป็นฝ่ายค้านแน่ๆเลย
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะ จะมีพิธีเปิดประชุมรัฐสภานะคะ
มีการจับตามองกรณีที่นายธนทรถือหุ้นสื่อ
แล้วสารรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องกรณีนี้หรือเปล่า
ถ้ารับแล้วนายธนทรจะเข้าร่วมประชุมในการเปิดรัฐสภาหรือเปล่า
คนที่ตอบเรื่องนี้คือนายปียบุตรแสงกระหนกกุลเลยค่ะ
ที่การพักอนาคตใหม่นะคะ
คุณปียบุตรบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าที่ผ่านมาศาล
เคยรับคำร้องวินิจฉัยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของสส.
และรัฐมนตรีมาแล้วแต่ไม่เคยสั่งให้ใครหยุดปฏิบัติหน้าที่
อย่างล่าสุดคือนายดอนประมัติวินัยรัฐมนตรี

ดังนั้นหากศาลจะสั่งให้นายธนทรหยุดการทำงาน

และสามารถเทียบเคียงกับกรณีที่ผ่านมาได้
พร้อมตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่า
คดีของนายธนทรมีความผิดปกติหรือเปล่า

ผมเข้าใจว่าตอนนี้มีสอสอจำนวนมากที่มีปัญหา
เรื่องการเป็นเจ้าของบริษัทถือหุ้นในบริษัท

ดันไปเขียนวัตถุประสงค์เรื่องสื่อเอาไว้
คิดไปคิดมาตรวจกันไปตรวจกันมาเนี่ยนะ

กกตจะส่งหมดไหมเอามันให้หมดเลยไหม
ส่งไปสารรัฐธรรมนูญให้หมดเลยไหมครึ่งสภา
ข้อเท็จจริงแบบเดียวกันจะทำเหมือนกันไหม
นายธนกรวังบุญคงชนะค่ะรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ
เขาออกมาปฏิเสธข่าวนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นายธนทรได้ไปพูดที่ต่างประเทศ
ระบุบอกว่านางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจมันดา
ได้รับการติดต่อจากผู้ใหญ่ในพักพลังประชารัฐ
ขอ ยี่สิบ สสจากอนาคตใหม่
เพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีกับนายธนทร
โดยเขายืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
ทางพักไม่เคยมอบหมายให้ใครไปดำเนินการ
เป็นการโกหกหน้าตายพูดเท็จใส่ร้ายพักพลังประชารัฐ
อีกทั้งเป็นการเล่นการเมืองที่สกปรกที่สุดค่ะ
จึงได้มอบหมายฝ่ายกฎหมายให้พิจารณา

ในความผิดเข้าข่ายหมินประมาทด้วยนะคะ

นายธนกรเชื่อว่าเมื่อทุกอย่างลงตัว
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ